ตั้งหกหกปีนี้ครับออกไปใช้สิทธิกันให้เยอะๆเพราะว่า
อย่างกรกตเนี่ยเขาตั้งเป้าเลยนะปีนี้คนไทยต้อง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกไปใช้ สิทธิเลือกตั้งกัน โดย โอ้โ ห โอ้ยค่ะ
คุณแสวงบุญมีครับเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หรือกกตก็ชี้แจงว่าเอาเรื่องรายงานผลก่อนการ
รายงานผลวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยมันจะมีทั้ง
แบบทางการและไม่ทางการผลแบบไม่ทางการ ท่านบอกว่าเป็น
การอำนวยความสะดวกสื่อมวลชนให้ทราบว่าพรรคการ
เมืองใดได้คะแนนเท่าไหร่จะใช้ใบรายงานผลการนับคะแนน
สสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งที่เรียกว่าแบบฟอร์
สสห้าทับสิบแปดนะครับแปะที่หน้าหน่วยเลือกตั้งนั้นๆ
คาดว่าไม่เกินทุ่มหนึ่งเดี๋ยวจะ รายงานผลคะแนนแรก ค่ะ
หลังปิดหีบ สิบเจ็ดนาฬิกาจากนั้นก็จะทยอยทยอยป้อนข้อมูลเข้าระบบ
แล้วคาดว่าจะทราบผลไม่เป็นทางการได้ไม่เกินสี่ทุ่มหรือว่ายี่สิบสองนาฬิกาครับ
ได้แบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะและจะและคะแนนเนี่ยจะอัปเดตทุกครึ่งชั่วโมง
หลังการเริ่มนับคะแนนครับ แต่ว่ากกตเขาจะไม่ใช้แอปรายงานผลคะแนน
เพราะยังไม่สามารถแก้ไขความถูกต้องได้หากมีการใส่ผลผิดพลาด
ป่านนี้ยังแก้ไม่ได้อีกแต่ยืนยันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
ผลคะแนนจะทราบขึ้นเร็วแน่นอนครับจะเร็วขึ้นแน่นอน
ส่วนตัวเลขผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้า
นอกเขตในเขตและนอกราชอาณาจักรที่มีการเปิดให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
ลงทะเบียนตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมมาจนถึง เก้า เมษายนที่ผ่านมา
มีคนลงทะเบียนแล้ว สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน คนครับ
แบ่งเป็นเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตและในเขตเนี่ยสองล้านสี่หมื่นสองพันคน
และเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนครับ
โดยพวกเขาจะไปเลือกตั้งกันในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ครับ